สำหรับไทยรัฐเจาะประเด็นช่วงแรกค่ะติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันก่อนนะคะ
เป็นกรณีที่พ่อค้ายาไปยิงตำรวจชุดสืบสภจังหวัดนครราชสีมาเสียชีวิต
ขณะที่ไปล่อซื้อยาเสพติด หลังจากก่อเหตุก็หลบหนีเข้าไปในไร่มันในพื้นที่ตำบลหนองมะนาวตั้งแต่ค่ำวันนี้
และจนถึงขณะนี้ยังไม่ยอมออกมามอบตัวนะคะล่าสุดทางตำรวจได้ออกหมายจับเพื่อตามล่าตัวแล้วค่ะ
ติดตามประเด็นนี้จากรายงานเลยค่ะ
สาคิวแล้วก็เจ้าคิดนี่ซึ่งเป็นสุนัขทหารนะคะกำลังเข้าสู่ภารกิจการสะกดรอยแล้วก็ติดตามหาคนร้าย
โดยตำรวจนั้นนำเอาเสื้อรวมไปถึงถุงเท้าของคนร้ายมาให้ดมแล้วก็เข้าสู่ภารกิจของการติดตามหาคนร้ายค่ะ
ชุดปฏิบัติการพิเศษคอมมันโดชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคสามกว่าหนึ่งร้อยนาย
พร้อมสุนัขทหารปิดล้อมป่ามันสำปะหลังและนำเฮลิคอปเตอร์กองบินตำรวจ
วิ่งกดดันล่าตัวคนร้ายก็คือนายพดุงศิลป์โรหากาศอายุ สามสิบแปด ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับฐานพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
หลังก่อเหตุยิงร้อยตำรวจตรีทรงตวยกระโทกชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาได้รับบาดเจ็บสาหัส
ขณะที่ร้อยตำรวจตรีส่งล่อซื้อยาเสพติดและแสดงตัวเข้าจับกลุ่มแต่นายพดุงศิลป์ไหวตัวทัน
ใช้ปืนจุดสามแปดยิงเปิดทางหลบหนีเข้าไปในไร่มันที่มีเนื้อที่กว่า สามพัน ไร่
ทิ้งรองเท้าและเสื้อยืดไว้ให้ดูต่างหน้าท่ามกลางการแจ้งเบาะแสว่า
เห็นคนร้ายเดินออกมาเพื่อขอน้ำจากชาวบ้านกินและตำรวจชุดแกะรอย
ยังพบรอยเท้าต้องสงสัยเดินวนเวียนอยู่ในพื้นที่
ระหว่างอำเภอบัวใหญ่และอำเภอคง
เอากับดับกับกับกระบอก ความความสูงประมาณความสูงประมาณเท่าไหร่ครับ

ผมสั้นแบบทหารเลยหรือว่าผมสั้นแบบรองทรงครับ
เหรอครับแล้วเจอในตอนสักกี่โมงครับ

การค้นหาถูกจำกัดวงเป็นสองจุดสำคัญ
คือป่ามันที่คนร้ายใช้กบดานและบ้านของเขา
ซึ่งอยู่ห่างกันเพียงสองกิโลเมตร
พร้อมกับการกดดันให้ญาติช่วยเกลี้ยกล่อมให้เขาเข้ามอบตัว

โดยเฉพาะผู้เป็นพ่อที่ป่วยด้วยโรคเบาหวาน
ขอให้ลูกชายเข้ามอบตัวกับตำรวจ
เพราะเขารับประกันความปลอดภัยจะไม่วิสามัน
ทิ้งปืนและยอมเข้ามอบตัว

การถูกพันธนาการด้วยกฎหมาย
ยังดีกว่าตายเพราะต่อสู้และขัดขืน
เพราะเรือนจำพ่อแม่และลูกสาวยังสามารถไปเยี่ยมได้ คุยกันปรับทุกข์ก็อยากให้ลูกมามอบตัวนี่แหละไม่อยากให้เขาต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ เพราะว่า
มันมีหนทางที่แก้ไขได้นะครับ ถึงติดคุกตลอดชีวิตได้ก็มีวันได้ลดอยู่ ตำรวจก็บอกว่าเอาเกียรติเป็นประกัน ผมเอาเกียรติผมเป็น
ประกันแม่ถ้าเขามอบตัวดีผมก็เห็นอย่างเลย

นายมันบอกอะนะเจ้านายเพิ่นบอกอะนะ

หลังได้รับพระราชทานอภัยโทษ
แต่กว่า สามสิบหก ชั่วโมงที่ตำรวจระดมทุกสภากำลัง
เพื่อค้นหาตัวผู้ต้องหารายนี้

ตำรวจอาจจะตายหากไม่ยอมจำนวนด้วยดุษฎี

พร้อมด้วยอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนกว่าสี่สิบนัด